รัฐบาลพม่าภายใต้การนำของนางองซานซูจีประกาศชัดเจนนะครับว่า
จะให้ความสำคัญกับการสร้างสันติภาพกับกลุ่มชาติภัณฑ์ทั่วประเทศ
หนึ่งในนั้นก็คือว้ากลุ่มชาติภัณฑ์ที่ทุกคนรู้จัก
ในฐานะผู้ผลิตยาเสพติดรายใหญ่ แต่ในช่วงระยะหลังๆนี้นะครับ
ว้าพยายามเดินหน้านโยบายทั้งการเปลี่ยนพื้นที่ปลูกฝิ่นมาเป็นไร่ชา
และสวนยางพารารวมไปถึงการย้ายถิ่นฐานผู้คน
เพื่อยุติภาพลักษณ์ในแง่ลบที่สะสมมานานหลายทศวรรษครับ
ที่นี่คือเขตปกครองตนเองว้าดินแดนที่เคยถูกขนานนาม
ว่าเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก
ท่ามกลางธรรมชาติและขุนเขาติดกับประเทศจีน
หลายแห่งเคยเป็นพื้นที่ปลูกฝิ่น แต่ในวันนี้ถูกเปลี่ยนให้เป็นไร่ชาขนาดใหญ่
ชาวบ้านถูกสอนให้หัดเก็บใบชาขายเลี้ยงปากท้อง
แทนที่จะต้องมากรีดยางจากผลของต้นฝิ่น เพื่อนำไปส่งต่อผลิตยาเสพติด เพื่อส่งออกแบบในอดีต พื้นที่ปลูกฝิ่นเดิมยังถูกเปลี่ยนให้เป็นสวนยางพ
รา และผลผลิตที่ได้จะถูกส่งเข้าไปยังโรงรับยางดิบในพื้นที่
โดยเป็นการลงทุนจากนักธุรกิจชาวจีนและไต้หวัน
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงบางส่วนที่ผู้นำว้าดำเนินการ
เพื่อยุติภาพลักษณ์ที่โลกมองว้ามาโดยตลอดว่า
ที่นี่คือต้นทางของยาเสพติด
โดยเฉพาะยาบ้าที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของโลก
โลยากุรัฐมนตรีเกษตรของว้า
และอดีตผู้นำการถอนรากถอนโคนยาเสพติดในพื้นที่ยอมรับว่า
เมื่อก่อนมีการค้ายาเสพติดเกิดขึ้นจริง
แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้ว

ว่าเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดจริง
แต่หลังจากที่เรามีนโยบายหยุดยาเสพติด
เราก็ค่อนข้างเข้มงวดกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก
ซึ่งมีทหารประจำการราวสามหมื่นนาย

ว่าเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการค้ายาเสพติดมูลค่ามหาศาล
เคยถูกรัฐบาลสาวรัฐขึ้นบัญชีดำ
เนื่องจากเกี่ยวข้องกับการลักลอบค้ายาบ้าและเฮโรอีน

แต่ว่าก็ปฏิเสธข้อกล่าวหานี้มาโดยตลอด
โดยมองว่านี่เป็นการโจมตีทางการเมืองจากรัฐบาลสหรัฐ
เจ้ากัวอันรัฐมนตรีต่างประเทศของว้ามองว่า
สิ่งที่พวกเขาทำก็เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง
และก็เป็นที่รู้กันว่าบางประเทศที่ออกมาตรการคว่ำบาด

ก็มีเหตุผลเพียงเพราะผลประโยชน์ของชาติตัวเอง
รัฐมนตรีต่างประเทศของว้ายังมองด้วยว่า

จากการถูกมองว่าเป็นแหล่งผลิตยาเสพติดแหล่งใหญ่ของโลก

เขาบอกว่าการแก้ปัญหายาเสพติดไม่สามารถทำได้โดยภาคใดภาคหนึ่ง
เพราะยาเสพติดจำนวนมากก็ถูกนำมาจากพื้นที่อื่น
การกล่าวให้ร้ายเฉพาะแต่ว้าจึงเป็นเรื่องที่ไม่เป็นธรรม
นอกจากการเปลี่ยนพื้นที่ปลูกฝิ่นเป็นพื้นที่ปลูกพืชเกษตรอื่นๆแล้ว
ทางการว้ายังมีนโยบายย้ายประชาชนราวหนึ่งแสนคนออกจากพื้นที่เดิมลงใต้
โดยเชื่อว่าพื้นที่อาศัยแห่งใหม่ที่มีความอุดมสมบูรณ์กว่า
จะทำให้ชาวบ้านลืมตาอ้าปากได้โดยไม่ต้องปลูกฝิ่น
แต่การย้ายถิ่นฐานครั้งใหญ่ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
ทางการให้เหตุผลว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือโรคติดต่อระหว่างการเดินทาง
แต่ก็มีหลายคนที่มองว่ามีชาวบ้านหลายคนที่ตายจากการติดยาเสพติดเรื้อรัง
และขาดการดูแลขั้นพื้นฐานจากรัฐบาล
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน